การเมื่อสักครู่นี้นะที่เราเล่าไปประเด็นเรื่องที่มีอดีต
ผู้รับเหมาที่ไปขับรถชนไม้กั้นหมู่บ้านจัดสรรแล้วก็ไปยิง
สุดท้ายแล้วตำรวจไปตามตัวเจอนะคะ
นี่นี่คืออาวุธเกิดก่อนอาวุธที่ใช้ก่อเหตุนี่ค่ะคนนี้เลยค่ะ
นายอุเทนตุ้ยหัวทุ่งวัยหกสิบแปดปีเป็นคนก่อเหตุ
ตำรวจไปตามจับได้ที่บ้านพักเลยนะคะ
เขาก็รับสารภาพบอกว่าเขานี่แหละเป็นคนยิงรอปภหมู่บ้านจริง
เขาบอกว่าก็ไม่ได้ตั้งใจยิงอะ
แต่เห็นรอปภขี่มอเตอร์ไซค์ไล่มาเหมือนจะตามมาฆ่าเขา

แล้วคุมตัวไปทำแผนรวมถึงชี้จุดเกิดเหตุ
แล้วก็นำตัวไปสอบสวนต่อที่โรงพักนะคะ

ก็คุมตัวนายอุเทนออกจากห้องสอบสวน
ไปที่ห้องขังบนชั้นสองของโรงพัก
ไปเจอกับนายจำเรียงพ่อของผู้เสียชีวิต
แล้วก็กลุ่มญาติที่ไปรออยู่ที่โรงพักอยู่แล้วอะค่ะ
ทันทีที่พ่อของผู้ตายเห็นนายอุเทนเนี่ยนะคะ
พ่อเดินปรีเข้าไปหาแล้วตะโกนด่าเลยด้วยความโกรธแค้น
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบช้าตัวแล้วก็เข้าไปห้ามนะคะ
นายจำเรียงบอกว่าลูกผมเป็นคนดี
ที่ไปที่บ้านนายอุเทนก็เพราะเป็นการปฏิบัติตามหน้าที่
อีกไม่กี่นาทีก็จะออกเวรอยู่แล้วเชียว
แล้วมารู้อีกว่าผู้ต้องหาอ้างบอกทำปืนลั่น
พ่อบอกพ่อไม่ยอมพ่อจะเตรียมทนายสู้คดี
และจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เข้าไปปฏิบัติหน้าที่ตามกฎของหมู่บ้าน
ผู้จัดการเขาก็นั่งอยู่นี่แล้วแล้วเมาเหล้าแล้ว
ปืนมายิงลูกชายผมได้ไงครับระหว่างปฏิบัติหน้าที่อะ

ไม่มีเขาไปถอยรถชนป้อม
แล้วเป็นรอปภจะต้องเข้าไปตักเตือน
หรือว่ากล่าวให้ชดใช้ให้ยอมรับแต่เขาไม่ยอมฟัง
ไอ้พฤติกรรมแบบนี้นี่คือ เมาใช่ไหม เมาเหล้าด้วย

แล้วทางพ่อเองจะดำเนินการยังไงต่อไปฮะตอนนี้ครับ
อ๋อผมไม่ยอมอีกแล้วผมเอาให้ถึงที่สุด
ผู้จัดการบริษัทรักษาความปลอดภัยต้นสังกัดผู้ตายเอง
ก็ออกมาบอกนะคะว่าผู้ตายเนี่ยทำงานมาหลายปีแล้ว
จริงจังกับงานที่ทำแล้วก็เป็นคนรับผิดชอบเป็นคนสุภาพเรียบร้อย
บริษัทเองก็จะมีการจัดที่ปรึกษากฎหมายช่วยเหลือการสู้คดีด้วย
ส่วนทางนางจารุวัลนะคะแม่ของผู้ตายก็บอกว่าเพิ่งเจอลูกชาย
แล้วก็ได้คุยกันเป็นครั้งสุดท้ายเนี่ยเมื่อสองวันก่อน
ลูกชายมาหาที่บ้านพักที่ลำพูนก่อนที่จะกลับไปทำงาน

แม่บอกว่าก็มีบางช่วงบางตอนที่คิ้วแม่อยู่มันก็กระตุกขึ้นมาเหมือนกัน
แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากแม่ก็บอกว่าลูกชายเนี่ยเป็นคนดี
แถมยังมีภาระต้องส่งเสียลูกสองคนที่เลิกรากับอดีตภรรยาไปแล้วด้วย
ก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อไปเห็นใจหลานด้วยนะคะ
เบื้องต้นครอบครัวจะรับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่อำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนในวันอังคารนี้ค่ะ
ส่วนทางด้านคดีนะคะพนักงานสอบสวนเนี่ยสอบปากคำผู้ต้องหาแล้วแล้วก็แจ้งข้อหาเบื้องต้น
เบื้องต้นท้ายสำนวนคัดค้านการประกันตัวไว้แล้วด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะนำตัวฝากขังศาลจังหวัดเชียงใหม่นะคะ